ก่อนหน้านี้ที่จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะนำเสนอข่าวไปเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ
มีผู้ชายคนหนึ่งแต่งตัวลักษณะคล้ายฤษีแล้วก็มาโพสต์ลงในโลกโซเชียลมีเดีย
บอกว่าเขามีลูกตุ้มธาตุจักรวาลใครบูชาไปด้วยราคาห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเนี่ย
มันจะป้องกันโควิดได้เขาบอกโควิดมันรักษามันป้องกันง่ายนิดเดียว
เขาบอกแบบนี้พอคลิปนี้แชร์ออกไปนะคะ
เจ้าหน้าที่ค่ะลงพื้นที่เลยบอกว่าคุณฤษีครับ
ทำแบบนี้ไม่ได้มันผิดกฎหมายนะแต่หลายคนยังไม่ได้ดู
ยังไม่ได้ฟังถึงสรรพคุณของลูกตุ้มธาตุจักรวาลไปดูก่อนค่ะ
คือช่วงนี้เป็นช่วงวิกฤตของโลกที่เจอภัยจากธรรมชาติเป็นโรคร้าย
ปู่ก็ได้รวมสสารพลังงานนี้ กับหลวงปู่ครูบาเนนมาจากหลายที่
จนเรียกว่าเป็นลูกตุ้มธาตุพลังงานจักรวาล ก็เลยจะมานำเสนอให้ลูกศิษย์ลูกหาทุกท่าน
อันนี้ปู่ขอบอกไว้ก่อนนะแล้วแต่ความเชื่อของแต่ละบุคคล
นะแล้วแต่ใครจะเชื่อว่ายังไง แต่ปู่มีความเชื่อว่า
ดำคุณผีคุณคนต่างๆไม่ว่าโรคร้ายที่นอกเหนือจากธรรมชาติ
ที่รักษาไม่ได้ไอ้นี่ปู่ความเชื่อของปู่
ปู่ยืนยันได้ ลูกตุ้มนี่นะ พลังงานธาตุจักรวาลมีคุณวิเศษ
เปรียบเสมือนว่าเป็นสิ่งมีชีวิต ได้รวมแร่ธาตุต่างๆ
อาทิเช่น ยกตัวอย่างย่อๆเป็นธาตุประหลอด ธาตุประหลอดคือธาตุกายสิทธิ์ชนิดหนึ่ง
ที่สามารถมีพลังงานต่อต้านกับเชื้อโรคร้ายต่างๆได้
เป็นพลังงานต่อต้านคุ้มครองปกป้องจากภัยพิบัติต่างๆได้
จากคุณผีคุณคนคุณไสยมนต์ดำคุณไข้โรคภัยร้ายกาจต่างๆ
ที่มานอกเหนือจากธรรมชาตินะนี่ปู่อธิบายให้ฟังให้ลูกศิษย์ลูกหาทุกท่านทราบ นะ คุณสมบัติยาวมากรวมถึงป้องกันโรคโควิดได้โดยสรุปแบบนี้นะคะผู้ชายคนนี้ค่ะถ้าชื่อในนามฤาษีชื่อว่าฤาษีสมบัติแต่ถ้าเป็นคนทั่วไปชื่อว่านายสมบัติชุมมณีอายุสี่สิบเจ็ดปีบอกว่าตัวเองเป็นศิษย์เอกของหลวง
ครูบาเนนเจ้าสำนักปฏิบัติธรรมแห่งหนึ่งในจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะคลิปคลิปนี้เขาก็พูดถึงคุณสมบัติของลูกตุ้มพลังจักรวาลของเขานี่แหละ
หนึ่งในคุณสมบัติคือรักษาโควิดได้
แล้วก็อ้างไปถึงครูบาอาจารย์ของเขาเนี่ยนะคะก็คือหลวงปู่ครูบาเนร
ท่านนี้นะคะรอยสักเต็มตัวไปหมดเลยเต็มใบหน้าไปหมดเลยนะคะ
ถือลูกตุ้มพลังจักรวาลเช่นเดียวกันค่ะ
ซึ่งบอกว่าเป็นของดีจากธรรมชาติจากตำราของท่านยาคูขี้หอม
เป็นเกจิชื่อดังทางฝั่งสปลาวว่าอย่างนั้นนะ
ได้ถ่ายทอดให้กับหลวงปู่มาใช้ปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย
ก็บอกคุณสมบัติตรงกันแบบนี้เนี่ยนะคะ
ฟังแบบนี้แล้วฝ่ายปกครองค่ะกำพระเลยนะ
ไปเลยค่ะไปที่ไปที่ทางด้านของฤษีสมบัตินี่แหละนะคะ
มีฝ่ายปกครองอำเภอหาดสามารถตำรวจก็ไปด้วย
เจ้าหน้าที่สาธารณสุขก็ไปด้วยนี่นะคะ
ไปตรวจสอบที่สำนักปฏิบัติธรรมพบบ้านไม้ยกใต้ถุนสูงหนึ่งหลัง
ตรงนี้บอกว่าเป็นอาสมมีซุ้มนั่งเล่นด้วยแต่ไม่มีคนอยู่
ประตูถูกล็อกกุญแจเอาไว้มีสุนัขสองตัว
มีอุปกรณ์สำหรับทำน้ำสมุนไพรอะไรบางอย่าง
เจ้าหน้าที่ไม่สามารถติดต่อหลวงปู่ครูบาเนนกับลูกศิษย์คนไหนได้เลย
ทางผู้ว่าบอกว่า ตอนนี้นะคะ
สั่งการให้ทุกพื้นที่ในจังหวัดทั้งยี่สิบอำเภอ
เฝ้าระวังพฤติกรรมกลุ่มบุคคลที่หลอกลวงต้มตุ๋นว่าสามารถรักษาโควิดได้
และต้องตรวจอย่างเข้มงวดด้วยถ้าฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตาม
จะใช้อำนาจตามพรบโรคติดต่อดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะ
สรุปว่าตอนนี้หาไม่เจอทั้งคนทั้งลูกตุ้มแล้วค่ะ